จริงมันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์แต่ว่านี่เพิ่งเห็นโพสต์ในเพจเนี่ยนะคะ
ประมาณสักเกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมา
คือมันมีปัญหากันเพื่อนบ้านกับอริน่ะเขาทะเลาะกัน
แล้วฝั่งอริมานะเอาปืนมายิง
ทีนี้ไอ้ฝั่งครอบครัวที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะ

ใช่ดูอยู่ห่างแต่พอเขายิงกันเนี่ย
ไอ้บ้านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยต้องวิ่งหนีตาย
ผู้หญิงคนนั้นเขาท้องอ่อนสองเดือน
วิ่งหนีจนสุดท้ายแท้งลูกคุณผู้ชม
ช่วยกันนับช่วยกันนับเสียงปืนนี้หน่อยค่ะว่ากี่นัด
เฮ้ยรถล้ม

โอ้โห

คือไอ้ชุดแรกมันมาประมาณสักสี่
ตอนหลังก็มารัวอีกสักหก

คลิปนะ แล้วนอกเหนือจากนั้นอีกอะคุณผู้ชม

โดยที่คุณผู้ชมไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย

ไปตั้งแต่นัดแรกแล้ว ก็นี่ไงแล้ว

หนึ่งในนั้นเป็นคนท้องท้องอ่อนสองเดือน
วิ่งหนีจนสุดท้ายตกเลือดแทงลูกอะค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวันเสาร์นะ

เพื่อนบ้านของฝั่งเจ้าของคลิปเนี่ยนะ

แต่เจ้าของคลิปกับคนในบ้านของเจ้าของคลิปเนี่ยเดินออกมาดู

จังหวะนั้นเองจู่ฝั่งคู่อริก็ควักปืนมามากระหน่ำยิงเพื่อนบ้าน
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าของคลิปเขาบอกว่า
พี่สาวของแฟนผมตั้งท้องอ่อนได้สองเดือน
ต้องวิ่งหนีกระสุนเพราะว่ากลัวเสียงปืนที่มันยิงรัวค่ะ
ท้ายที่สุดนะหกล้ม หก อ๋อ
ล้มตอนหนีลูกปืน ท้องสองเดือนก็แท้ง ตกเลือด
แล้วหลังจากนั้นนะตำรวจสายตรวจสอนอประชาชื่นก็มาระงับเหตุ
แล้วก็จับกลุ่มตัวฝั่งอาริเอาไว้ได้ที่แรกคิดว่าเรื่องจะจบแล้วนะแต่ยัง
ค่ะยังเพราะว่าเพื่อนของฝั่งผู้ก่อเหตุน่ะเขาขู่ด้วยนะ
แล้วห้ามฝั่งครอบครัวของเจ้าของคลิปเนี่ยห้ามห้ามนะ
คุณอย่าไปเป็นพยานนะเพราะว่าอะไร
ฝั่งพวกเราน่ะรู้จักกับตำรวจผู้ใหญ่อยู่นะ
เคลียร์คดีได้ไงเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนเห็นเหตุการณ์เฉย
คุณอย่าเข้ามาเผือกคุณอย่ามายุ่ง เออ เฉย อ๋อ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
เขาก็กลัวสิว่าเฮ้ยนี่ขนาดจะไปให้ข้อมูลในฐานะคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่ได้ว่ะ
โดนขู่อะก็เลยไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอด
เรื่องนี้มันก็เลยเพิ่งโพสต์ตอนประมาณสักเกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
นักข่าวของเรานะถามไปที่สนประชาชื่น
เขาบอกว่าตอนนี้ฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยยังถูกขังอยู่ในห้องขังของโรงพักนะ

แล้วก็เตรียมจะฝากขังที่ศาลเช้าวันนี้วันนี้วันที่เจ็ดใช่ไหม
เตรียมฝากขังเช้าวันนี้แล้วก็กลัวว่าคือถ้าเกิดว่าฝั่งที่เป็นพยาน
กลัวว่าจะได้รับอันตรายอะไรเนี่ยสามารถแจ้งตำรวจมาได้เลย
เดี๋ยวตำรวจเขาจะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้
เพราะว่าหลักเลยมันมีกฎหมายเรื่องของการคุ้มครองพยานอยู่
ฝั่งของครอบครัวคนที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องด้วยเลยนะ
แจ้งมาที่ตำรวจได้เขาจะได้ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะคะ